สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รู้ก่อนร้อนหนาวกับชิสาค่ะ
ตอนนี้ดิฉันมายืนอยู่ณที่แห่งนี้เพื่อที่จะเตรียมขึ้นพรมไปตรวจสอบสภาพอากาศในยามเช้าวันนี้ค่ะคุณผู้ชม
บอกอย่างนี้นะคะว่าสุดสัปดาห์นี้อากาศมันจะหนาวเย็นลงอีกแล้วค่ะ
แต่ว่าบางพื้นที่ทางภาคใต้ต้องระมัดระวังจริงค่ะเพราะว่าจะมีฝนหนักแล้วก็มีคลื่นสูงเพราะกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนมาแล้วนะคะ
ดังนั้นตรวจสอบข้อมูลกันหน่อยจากโมเดลจำลองสภาพอากาศ
ตอนนี้เราจะเห็นว่าเส้นขาวนี่นะคะคือเส้นบุกบอกถึงความกดอากาศหรือว่ามวลอากาศเย็นเนี่ยมันแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยอีกแล้ว
จึงทำให้อุณหภูมิโดยรวมของประเทศไทยลดลงอีกประมาณ หนึ่งถึงห้า องศาเซลเซียสโดยเฉพาะตอนบน
แต่ขณะเดียวกันพอผ่านพ้นช่วงแดดกลางวันไปแล้วร้อนแสบผิวเลยทีเดียวค่ะ
แต่ภาคใต้สิคะต้องระมัดระวังเพราะว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางเนี่ยเริ่มมีกำลังแรงมากขึ้น
จึงทำให้บริเวณอ่าวไทยมีคลื่นสูง
อ่าวไทยตอนบนตั้งแต่จังหวัดสุราชธานีขึ้นไป

คลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรต้องระมัดระวังให้ดี

คลื่นก็จะสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตรค่ะ

เช่นเดียวกันอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน

มาดูข้อมูลการคาดการณ์พยากรอากาศนะคะ

จนไปถึงวันที่หนึ่งมีนาคมกันบ้างค่ะ

ดึกถึงเช้าอากาศหนาวเย็นและมีลมพัดแรง

อุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบ องศา
ไม่มีฝนกลางวันแดดดีนะครับ
เกษตรกรต้องระวังอันตรายจากอัคคีภัย
ควรวางแผนการใช้น้ำให้ประหยัด

และควรควบคุมอุณหภูมิโรงเรือนสัตว์เลี้ยง

ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกนั้น
ช่วงเช้าอากาศเย็นและมีลมพัดแรง
อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบ สิบเจ็ด องศา
ไม่มีฝนนะคะกลางวันแดดดี
คลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
เกษตรกรควรหาวัสดุคลุมดินป้องกันน้ำระเหย
ระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนค่ะ
ส่วนภาคใต้มีฝนทั้งสองฝั่งเลยนะคะ
เน้นตกหนักทางภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยค่ะ
ร้อยละสิบถึงสี่สิบที่จะมีโอกาสเกิดฝน
บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสี่เมตรนะคะ
ส่วนเรือเล็กควรแนะนำว่า

เกษตรกรระมัดระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนนะคะ
คุณผู้ชมค่ะนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ
เรียกว่าจะเข้าสู่ช่วงหน้าแรง

ความหมายก็คือน้ำอาจจะไม่เพียงพอค่ะ
ดังนั้นถ้ามีโอกาสกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้

รวมไปถึงปรับเปลี่ยนการเพาะปลูกพืชหน้าแรง
เพื่อที่จะปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ค่ะ
ขณะเดียวกันต้องระมัดระวังเรื่องสภาพอากาศที่แปรปรวน
เพราะว่าเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวหนาวกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ส่วนช่วงนี้นะคะดิฉันเนี่ยจะไปตรวจสอบสภาพอากาศ
ให้มันทั่วถึงโดยการขึ้นพรมไปเลยค่ะ